ต่อกันที่เรื่องราวของน้องเมรัชนกอินทนนท์นักแบตมินตันมือหนึ่งของไทย
ที่เพิ่งกว่า สาม แชมป์ซูเปอร์ซีรีส์นะครับ
ล่าสุดขึ้นเป็นมือหนึ่งของโลกอย่างเป็นทางการแล้วครับ
ก่อนหน้านี้น้องเมย์กวาดแชมป์ระดับซูเปอร์ซีรีส์มาครองถึง สาม รายการติดนะครับ
ทั้งที่อินเดียมาเลเซียและล่าสุดที่สิงคโปร์
ทำให้ตอนนี้น้องเมย์ในวัย ยี่สิบเอ็ด ปี มีแต้มแซงหน้าแคโรลีนามารินจากสเปน
ขึ้นเป็นมือหนึ่งอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
และเมื่อดูเงินรางวัลจากการคว้าแชมป์ซูเปอร์ซีรีส์สามรายการในตอนนี้นะครับ
น้องเมย์กวาดเงินรางวัลไปเกือบหนึ่งแสนเหรียญดอลลาร์
โดยแบ่งเป็นอินเดียโอเพ่น สองหมื่นสองพันห้าร้อย เหรียญหรือประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ
มาเลเซียโอเพ่นซึ่งเป็นซูเปอร์ซีรีส์พรีเมียร์ สี่หมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญหรือประมาณ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท
และสิงคโปร์โอเพ่นนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เหรียญหรือประมาณ เก้าแสนสองหมื่นสี่พัน บาท
รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เก้าหมื่นสองร้อยห้าสิบ เหรียญนะครับหรือประมาณ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาท
ในวันนี้น้องเมย์จะฝึกซ้อมทั้งหมดสองช่วงนะครับ
เพื่อเตรียมทำศึกแบตมินตันชิงแชมป์เอเชียที่เมืองอูฮันสาธารณรัฐประชาชนจีน
ซึ่งรายการนี้น้องเมย์เป็นแชมป์เก่า โดยจะเริ่มแข่งขันในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนนี้ครับ